เรื่องของความรักที่มันเกิดขึ้นในคืน

เกิดขึ้นเช้าสามสิบเอ็ดธันวาคม

คนเขาบอกว่าจริงแล้วความซื่อสัตว์มันคือหลักของการคลองเรือนใช่ไหม

แต่เราไม่อยากให้มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นคุณผู้ชม

แต่มันเอกใจเหลือเกินเอ๊ะทำไมแฟนเรา

เป็น New Year Surprise ที่เจอแฟนสาวนอนอยู่กับผู้ชาย

ที่ทำงานเดียวกันกับผู้ชายคนนี้เลยมันก็แบบอารมณ์ชั่ววูบ
อดทนทนไม่ไหวคุณผู้ชมเก็บเสื้อผ้าออกไปสามสิบใช่ไหม
กะว่าจะไปสามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สองค่อยกลับมาแต่ย้อนกลับมา
เช้าสามสิบเอ็ดไปเปิดห้องดูอย่างที่คุณบอกไปก็ไปเจอแฟนเนี่ย
นอนอยู่กับผู้ชายคนอื่นซึ่งผู้ชายคนนั้นเป็นรุ่นน้องในที่ทำงานเดียวกัน
ใช่โมโหเอามีดจ้วงแทงทั้งชู้ทั้งแฟนตัวเองบาดเจ็บสาหัสปางตาย
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมคือคนที่ก่อเหตุ
เขาก็เอามีดพับที่เขาพกมาเนี่ยรัวแทงแฟนเลยนะ
แฟนคือนางสาวนัทอายุสามสิบห้าปีแล้วอีกคนนึงเนี่ยค่ะ
ที่เป็นรุ่นน้องที่ทำงานเนี่ยคือนายวรพงศ์อายุ สามสิบสาม ปี
เจ็บทั้งคู่เพราะว่านางสาวนัทเนี่ยโดนโดนของมีคมคือโดนมีดเนี่ยนะคะ
เป็นแผลชะกันบริเวณต้นแขนทั้งสองข้างแล้วก็ใต้คางเป็นแผลยาวประมาณสิบเซน
ส่วนรุ่นน้องที่ทำงานเนี่ยโดนมีดแทงบริเวณหน้าท้องซ้าย
ราวนมซ้ายใกล้กับหัวใจต้นแขนซ้ายแล้วก็แขนขวา
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะเพราะว่าที่ห้องเนี่ยเลือดกระจายเต็มพื้นเลย
หลังจากนั้นคนที่ก่อเหตุก็หลบหนีไป

แต่ท้ายที่สุดโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มเอาไว้ได้ที่ปั๊มเลย
ในพื้นที่อำเภอสุไงโกลกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ตอนโดนจับเขาบอกว่าผมรักเขานะรักเขามากแล้วก็ยังรักเขาอยู่
แต่ว่ามาเห็นภาพอย่างนี้มันก็ทนไม่ไหวคือสงสัยมานานอะ
ก็เลยแบบออกอุบายเองว่าจะกลับบ้านแต่ก็ย้อนกลับมาเพื่ออยากมาเห็นว่า

ก็เลยแบบไปเจอก็เลยก่อเหตุขึ้นมา
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายนิพิษอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีพยายามฆ่าไปฝากขังที่ศาลสงขราเป็นผลัดแรก
เขาก็บอกแบบนี้ว่าอยู่กินกับแฟนสาวเนี่ยมาหนึ่งปีแล้วก็เช่าห้องอยู่ด้วยกัน
ที่ผ่านมาก็มีปากมีเสียงกันเป็นประจำเพราะมีคนมาบอกเองสงสัยเองได้ข้อมูลมาเหมือนกันว่า
แฟนสาวเหมือนจะมีผู้ชายคนอื่นไปติดพันธุ์อยู่เหมือนกันนะ
แต่ทุกครั้งที่ถามแฟนสาวก็ไม่ยอมรับสารภาพ
ทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันอยู่บ่อยครั้งในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
วันที่เกิดเหตุออกอุบายเดี๋ยวพี่ขอกลับบ้านสักสองสามวันนะ
ไปหาครอบครัวหน่อยนะหลังจากกลับไปวันเดียวนะฮะ
พยายามโทรหาหลายครั้งไม่ยอมรับสายไม่โทรกลับติดต่อไม่ได้
ก็เลยสงสัยขับรถย้อนกลับไปที่ห้องพัก
ด้วยความที่เป็นห้องตัวเองก็มีกุญแจห้องอยู่แล้ว
ไขประตูเข้าไปสิ่งที่เห็นคือภาพบาดตาบาดใจครับ
น้องซึ่งเป็นผู้ชายอยู่ที่ทำงานเดียวกัน
กกอยู่กับแฟนสาวบนเตียงของเขาเอง
โอ้โหคุณผู้ชมมันก็โมโหเลือดขึ้นหน้าคว้ามีดพกที่เตรียมเอาไว้
รัวแทงรุ่นน้องผู้ชายคนนั้นไม่ยั้งแล้วก็แทงแฟนสาวตัวเอง
นับครั้งไม่ถ้วนด้วยความที่โมโหมากไปหน่อยใช่
ซึ่งแน่นอนนะครับก็ตกเป็นผู้ต้องหาแหละ

นายนิพิษบอกด้วยนะบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
คือผมก็ขับรถหนีไปแบบไร้ทิศทางแล้วเพราะผมกลัว
ท้ายที่สุดมาถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ถูกต้องเขาเองเขาก็เสียใจแหละนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ขณะที่แม่แล้วก็พี่ชายของตัวเขาเองก็เดินทางมาจากที่ชุมพรไปเยี่ยม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็เตรียมยื่นหลักทรัพย
ทำเรื่องขอประกันตัวในชั้นศาลนะฮะแล้วก็ต้องรอว่าศาลนั้น

เขาเป็นคนทำร้ายแฟนตัวเองกับผู้ชายชู้คนนั้น
ด้วยความที่โมโหมากเหลือเกินนะครับ